มาต่อกันที่วงน้องใหม่จากค่ายสไปซี่ดิสกันบ้างนะคะ
เขาปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมากับเพลงที่มีชื่อว่ารู้ไหมนั่นเองนะคะ
เป็นแนวเพลงแบบอินดี้อินดี้ที่เล่าถึงอาการของความคิดถึงคนที่เรารัก
ที่ยิ่งคิดถึงคิดถึงก็ยิ่งทรมานเหลือเกิน
และเฝ้ารอให้คนคนนั้นคิดถึงเราเช่นกัน
เอาใจคนรักเพลงเศร้าจริงเลยนะคะ
งานนี้สายเพลงอินดี้หรือสายเพลงไหนก็ต้องลองเปิดใจฟังกันหน่อยนะ

ยอดวิวของเขาปล่อยมาประมาณเดือนกว่านะคะ
เกือบล้านเหมือนกันนะประมาณเกือบเจ็ดแสนวิวนะคะคุณผู้ชม
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอยู่พอสมควร
ใครยังไม่เคยฟังลองไปฟังดูกับเพลงที่มีชื่อว่ารู้ไหมอ่า
ไม่เอาใครอีกแล้วอะขอเธอคนเดียวแล้วกันนะคะ